ล่าสุดนั้นมาเลเซียดูเหมือนว่าเตรียมที่จะถอนตัวจากการแข่งขันในครั้งนี้แล้วนะครับ
ไปดูสาเหตุกันหน่อยว่าทำไมถึงมีข่าวนี้ออกมานะครับ
ออกแถลงการว่าทีมชาติมาเลเซียนั้นกำลังตัดสินใจว่าอาจจะถอนตัว จากการ แข่งขัน ฟุตบอล อาเซียน คัพ Saya akan minta pandangan daripada Jemaah.
สองพันสิบหก เพื่อแสดงจุดยืนในการคัดค้านรัฐบาลทหารของเมียนมาที่เข้าปราบปรามมุสลิมชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบหก คนแล้วนะครับ
คือเรื่องนี้นะครับก็เขาบอกว่าความเคลื่อนไหวจากทางมาเลเขาประกาศอย่างที่คุณชนะบอกไป
แต่ว่าทางฝั่งของทีมชาติฝั่งฟุตบอลกีฬาเนี่ยเขาแข่งขันจนจบนะครับเมื่อวาน
ก็เจอกับเวียดนามก็แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่ง ดูเกมหน่อยแล้วกันนะครับ ไปดูเกมกันหน่อย
เดี๋ยวเล่าฟังกันต่อว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ
คือเวียดนามเนี่ยได้ประตูชัยจากทางเหงียนตรงห่วงนะครับในช่วงนาทีที่แปดสิบ

แล้วมาเลเกือบตีเสมอได้ด้วยช่วงทดเจ็บจากลูกโมงของซากวนอาด้า
ที่ไปติดเซฟก็ทำให้เวียดนามนั้นเก็บหกแต้มแล้วเข้ารอบแน่นอน
ผมพูดถึงคู่นี้หน่อยนะครับ
ถ้ามาเลจะทำแบบนี้นะครับ
สมาคมฟุตบอลของมาเลต้องเข้าไปคุยกับทางกระทรวงเยาวชนและกีฬาของทางมาเล

แต่ผมเชื่อว่ามาเลนั้นอาจจะต้องส่งคนเข้าไปคุย
เพราะว่าทีมชาติของเขานั้นก็ยังมีโอกาสในการเข้ารอบ

กัมพูชาชุดน้ำเงินพบกับเมียนมาเจ้าภาพนะครับ

เพราะฉะนั้นเกมนี้ใช้ชนะมีความหมายสุดครับ
นาทีที่สิบสี่จันวัฒนากาดึงแนวรับมาแล้วก็จ่ายให้กับสดสุหนะยิงเข้าไป
กัมพูชานำก่อน หนึ่งศูนย์ พร้อมกับท่าดีใจแบบนี้
แต่หลังจากนั้นครับเจ้าถิ่นบุกหนักซอมินตุลครับ
กองหลังเมียนมาร์แผลงฤทธิ์ด้วยการเติมขึ้นมามงถึงสองลูกนะครับ

จากนั้นครึ่งหลังครับเมียนมาร์มาได้ประตูปิดท้ายจากการหลุดเข้าไปยิงของอองทู
ก็เพิ่มโอกาสในการเข้ารอบของพวกเขาด้วยนะครับ
ส่วนทีมที่จะเจอกับไทยนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับระหว่าง พม่านะครับรังที่สองผลต่างประตูได้เสียเนี่ยดีกว่ามาเลเซียกัมพูชาตัดไปแล้วเรียบร้อยดังนั้นนะครับก็อยู่ที่ใจแล้วครับ ครับ ครับ
เป็นการวัดกันเองว่าใครจะเข้ารอบต่อไประหว่างเมียนมาร์กับมาเลเซียนะครับ